อ้าวส่วน พฤติกรรมนี้ ที่ภูเก็ต เจ้าของบ้านเนี่ยเป็นผู้หญิง
เธอมีสามีเป็นชาวเยอรมันเธอก็ไปอยู่ที่เยอรมัน
ค่ะ อ่าก็ติดกล้องวงจรปิดไว้เดี๋ยวนี้ดูผ่านไวไฟผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
พอดูกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านเนี่ยเอ้า มีคนมา มามาร่วมรัก
เลงเพลงรักกันอยู่ที่ริมรั้วหน้าบ้านเลย อ่าไปดูนะฮะ ค่ะ
กล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ได้
นี่ฮะขออนุญาตเบลอไว้หน่อย ช่วงคืนที่ผ่านมานี่เองเสร็จเรียบร้อย
ก็พากันเดินออกไป จะมีตู้กดน้ำอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นชาวต่างชาตินะฮะกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังนี้จับภาพเอาไว้ได้
กำลังปฏิบัติภารกิจนะร่วมรัก
บันเลงเพลงรักกันอยู่เลยมุมรั้วข้างบ้านหลังหนึ่งข้าง
ข้างตู้หยอดตู้น้ำหยอดเหรียญ นี่เกิดเข้ามาหยอดน้ำกันตอนนี้ทำยังไงเนี่ย
โอ้โห หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทั้งสองคนก็เดินออกไปนะ
เหตุการณ์นี้เป็นหน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับในหมู่บ้านบางหวานตำบลกรรมลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
นาฬิกาสามสิบห้านาทีของเมื่อคืนที่ผ่านมา
เจ้าของบ้านชื่อคุณวราลักษณ์ฮะตอนนี้เธออยู่เยอรมันนะฮะ
เธอบอกเธออยู่ที่เยอรมันมาหลายเดือนแล้วนะเยอรมนีเนี่ยนี่ฮะ
เธอบอกว่าเมื่อคืนนี้เปิดกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยของบ้านตามปกติ
พอเปิดกล้องดูพังงะเลยมันมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น
มีชาวต่างชาติชายหญิงคู่นึงกำลังร่วมรักกันอยู่ที่ริมรั้วบ้านของเธอนะ
หลังจากเสร็จภารกิจทั้งสองคนก็เดินออกไป อือ อันนี้ เป็นลอก นอกรั้วบ้านไงกล้องคงติดอยู่ใน บ้าน แม่เห็นไหมฮะ เธอบอก ที่เธอต้องติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ที่บ้านเนี่ย เกิดเหตุการณ์ที่ว่าได้เปิดกล้องวงจรปิด ว่าเรา ไม่คิดไม่ฝันว่าจะ ได้ เห็น สิ่งนี้ ที่เกิดขึ้น ดูแล้วมัน ก็น่า อันตราย นะคะ อืม ค่ะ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
เธอ มันเคยเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะเนี่ยก็เลยต้องติดกล้องเอาไว้หลังจากที่เคลียร์ไปเรียบร้อยเธอไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ไปอยู่ที่เยอรมนีกับสามีนะ
แล้วทีนี้ติดโควิดด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ย
ก็เลยไม่ได้กลับไทยนานมากแต่ก็จะคอยเปิดกล้องดูตลอด
ไม่คิดเลยว่าเมื่อคืนนี้เปิดกล้องดูจะเจอเหตุการณ์นี้
เราไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เห็นสิ่งนี้ที่เกิดขึ้น
ดูแล้วมันก็น่าอันตรายนะคะ โอ้โหแบบไม่คิดไม่ฝันค่ะ

ตำรวจก็ฝากบอกนะครับว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
หลักฐานไปให้ตำรวจที่ภูเก็ตได้

แล้วก็เปรียบเทียบปรับอะไรกันไป

แต่เป็นชาวต่างชาติจะบอกว่าไม่รู้ก็ไม่ได้ ไม่ได้

ไปมีเพศสัมพันธ์หน้าบ้านคนอื่นก็น่าจะผิดกฎหมายเหมือนกันค่ะ